เชียงใหม่ปันนาชาดกยังให้สาเหตุของการสร้างพระพุทธรูปว่าเมื่อครั้งพระเจ้าประเสนทิกษัตริย์แห่งแคว้นโกศล
เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหาร เมื่อไม่พบพระพุทธองค์ก็เกิดความสลดพระทัย
วันต่อมาพระเจ้าปเสนทิจึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและทูลว่า เมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วสัตว์โลกนี้จะพึงมีความสุขแต่ที่ไหนหาไม่ได้
ขอพระองค์ทรงอนุญาตเพื่อทำพระ
รูปอันประเสริฐของพระองค์เพื่อประโยชน์แก่การบูชาสักการะของนระและเทวดาแก่ข้าพระองค์นั่นเทียว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน